คนที่วางมือทางการเมืองแล้ว

เมื่อเช้าไปที่นี่ครับอาคารสำนักงานแห่งใหม่ของสำนักงบประมาณ

แล้วก็เปิดแพร่คลุมป้ายอาคารสำนักงานแห่งใหม่ของสำนักงบประมาณนะครับ
เมื่อถึงเมื่อมาถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ย

ตั้งแต่ช่วงที่จะพักงานทางการเมือง
ก็ยิ้มมาสองสามวันแล้วนะฮะ

ทักทายอดีตผู้มนวยการสำนักงบประมาณ
แล้วก็ทางผู้มนวยการสำนักงบประมาณคนปัจจุบันนะครับ
อิจฉานะขับรถผ่านทุกวันตึกสวย

ท่านนายกสบายใจและโล่งอกไหม
ตั้งแต่ประกาศวางมือทางการเมือง
พลเอกประยุทธ์เนี่ยยิ้มครับยิ้มและพยักหน้า

แล้วก็ระหว่างทำพิธีสงฆ์อยู่ด้านในนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ท่าทีนิ่งเฉยแล้ว
อยู่ในช่วงพิธีศพก็คงต้องนิ่งหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่เป็นท่าทีพลเอกประยุทธ์เมื่อเช้านี้นะคะ
ทีนี้ขยบมามาดูทางฝั่งภูมิใจไทยบ้างละกันค่ะคุณผู้ชม
คุณอนุทินค่ะเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
ถึงทิศทางของพักในการโหวตวันนี้
ซึ่งคุณอนุทินบอกว่ายังมีเวลายังมีเวลาได้ถึงห้าโมงเย็น
ก็ถ้าเกิดว่าจบได้วันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีขอฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวเราฟังทั้งสองฝ่ายนะครับ
รับฟังเสียงของผู้แทนราษฎรของภาคภูมิใจไทย

มีเวลาครับยังมีเวลาในการตัดสินใจ
จนถึงห้าโมงเย็นนะ
พยายามถ้าจบได้ก็ดีเนาะ

เดี๋ยวคงต้องมีการประชุมพักกันในสภา

นี่ไงเพราะว่าคุณชาดาเนี่ยวันนี้เริ่มต้นเลย

หนึ่งหนึ่งสอง มีประโยคจากคุณชาดาเมื่อเช้า
คุณชาดาพูดเลยนะถ้าไม่ยุ่งกับ๑๑๒
และไม่ร่วมไม่ร่วมรัฐบาลกับท่าน ด้วยไม่แถลงข่าว
แตกต่างของพรรค นะครับ จุดยืนของพรรค เนี่ยฮะก็เหมือนคุณ อนุทินยังดูท่าทีก่อน
แต่คุณชาดาขึ้นอภิปรายคนแรกบอกโอ้ไม่เอานะถ้าคุณมีหนึ่งหนึ่งสอง
แต่ละพักว่าไงต่อไปดู ไปดูประชาธิปัตย์กันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เพราะว่าคุณจุรินเนี่ยก็ออกมาบอกนะคะว่าย้ำเลยว่า
ประชาธิปัตย์เนี่ยงดออกเสียงแน่นอนให้คุณพิธาค่ะ
ยืนยันค่ะในมติเดิมคือการงดออกเสียง
เพราะเนื่องจากจุดยืนในเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกัน
ไม่ว่าจะการยกเลิกหรือการแก้ไขอันนี้ก็ไม่สนับสนุนนะคะ

ก็ประชาธิปัตย์ก็มีจุดยืนชัดเจนเรื่อง การ ไม่ยกเลิก

สิบสอง นะครับ ค่ะ เหตุผลที่ใช้วิธีการงดออกเสียงแทนที่ไม่เห็นชอบอะค่ะเพราะอะไร?
ก็งดออกเสียงก็มีความชัดเจนในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ
ก็คือไม่ไม่ได้ลงคะแนนให้
ส่วนตัวนะฮะ ไม่มีความจำเป็นต้องเลื่อนนะครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าสมาชิกรัฐสภาสามารถใช้ดุลพินิจ
ในการตัดสินใจได้อยู่แล้วครับ
นี่ฝั่งของคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์จากประชาธิปัตย
ใช่ค่ะ ทีนี้ไปดูชาติไทยพัฒนากันหน่อยนะคะ
ชาติไทยพัฒนาว่ายังไงย้ำจุดยืนเหมือนกัน
จะไม่ขอหนุนพรรคที่จะขอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

ที่ออกมาย้ำทิศทางของทางพรรคบอกว่า
จุดยืนของพรรคเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะคะ
จุดยืนของชาติไทยพัฒนายังยึดมั่น
ในกรณีของเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
และอีกในหลายประเด็นนะครับ

ก็คงจะมีการถกหารือกันอย่างหลายหลากความเห็น
จะเป็นตามจุดยืนของชาติไทยพัฒนา
แต่ละพักก็จะมีจุดยืนแตกต่างกันไป
นายกรัฐมนตรีนั้นก็ต้องมีความโปร่งใส

ส่วนจะถึงขั้นเลื่อนการประชุมไป
ครั้งหน้าเลยหรือไม่อาทิตย์หน้าเลยหรือไม่

เพราะว่าการจัดประชุมสมาชิกรัฐสภาทั้งเจ็ดร้อยห้าสิบท่าน
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการจะได้ประชุมแต่ละครั้ง